กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับผมได้แปลยติ
เพื่อตัดงบประมาณ ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือประมาณ สองร้อย ล้าน
ความจริง ที่ผมปรับลดงบประมาณในส่วนนี้
ก็เพียงในส่วน ที่เกี่ยวกับครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้าง
และ เงินในส่วนของ จัดอบรมสัมมนาท่านประธานครับ
เพราะว่าความจริงกระทรวงพัฒนาสังคมและความความมั่นคงของมนุษย์
มีงบประมาณเพียง สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้าน
ซึ่งผมถือว่าเป็นงบประมาณที่น้อยมาก
ในการที่ต้องมาดูแลพี่น้องประชาชน
ผู้ยากไร้ ผู้ลำบาก ผู้ขาดความเสมอภาค
ในทางสังคม
ผมเห็นในหลายโครงการท่านประธาน

แต่ กระทรวงเองน่ะ
เจ้าหน้าที่กระทรวงผมเข้าใจแบบนั้นนะ
ยังไม่มีจิตสำนึกที่เข้าไม่ถึง

ยังคิดว่ากระทรวงนี้
มีบทบาทเพียงเอาเงินเดือนไปให้
ผู้ยากไร้ เงินเดือนไปให้ผู้พิการ
นั่นคือหน้าที่ของข้าราชการ

มันก็เป็นเรื่องที่ดีมากแหละ
กระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์

ซึ่งผู้แต่งตั้งใครไม่รู้แต่ว่า

ประชาชนในประเทศนี้

การให้ความช่วยเหลือคุ้มครองผู้ประสบ

ท่านตั้งงบประมาณเพียงยี่สิบห้าล้าน
ผมว่าเงินยี่สิบห้าล้านเอาไปทำอะไร
พี่น้องประชาชน
คนเท่าคนแก่คนพิการผู้ยากไร้

ยังรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐ
แต่ งบประมาณในการตั้งไว้น้อยมาก

นั้นผมที่ผมตัดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพียงสองร้อยล้านเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ท่านใช้จ่ายเงิน

ไปเรื่องจัดการสัมมนาอบรมครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้าง
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวตัวบุคคลมากนัก
ผมเป็นสสในพื้นที่
ไปเห็นความทุกข์ยากลำบาก

พี่น้องประชาชนผู้ด้อยโอกาส
แล้วนี่ ทำไมกระทรวงนี้ไม่ยื่นมือเข้าไปทันที
โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสวันนี้
ประเทศไทยเริ่มเป็นประเทศที่มีสังคมคนสูงอายุมากขึ้น

มีโอกาสที่น้อย

ซึ่งน่าจะไปดูในเรื่อง
หาวิธีการจัดอบรมหรือจัดอาชีพอะไรให้เขา

ไม่ต้องรอรับเงินเดือนห้าร้อยเจ็ดร้อยที่ว่าเนี่ย
ผมจึงกราบเรียนว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ยังรอการช่วยเหลือ
ที่ผมไปเห็นในพื้นที่ผม
เป็นปัญหาหนึ่งคือเรื่องวัคซีนก็เป็นปัญหา
บุคคลกลุ่มนี้วัคซีนเข้าไม่ถึงครับ
เพราะบางคนหลายคนเป็นคนป่วยติดเตียงคนป่วย

แทบไม่ได้วัคซีนเลยท่านประธาน

คนกลุ่มนี้ไม่ใช่ให้แต่คนเดินมาคนลงทะเบียน
ลูกผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นข่าวเกี่ยวกาวในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย
คนกลุ่มนี้เขามีโอกาสมากกว่า
ผมถึงกลับเรียนว่าพวกผู้ป่วยติดเตียงคนเข้าคนแก่

ผมเห็นในหลายโครงการท่านให้เงินแล้วดูมันไม่สมเหตุสมผลเลย
นี่แหละโครงการที่ผมพูดถึง
พัฒนาระบบการให้ความช่วยเหลือผู้คุ้มครองผู้ประสบปัญหาสังคม ยี่สิบห้า ล้าน
มาดูโครงการนี้ก็วิ่งตกใจ
แผนงานพื้นฐานด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม
ท่านให้ทั้งประเทศเจ็ดสิบกว่าล้าน
เงินจำนวนนี้ผมรับไม่ได้นะครับ
ผมจึงเห็นว่ากรรมธิการท่านแทบจะไม่ตัดเลยนะ

เพราะเขายังต้องการอีกมาก
พี่น้องประชาชนท่านไปดูในพื้นที่ต้องการความช่วยเหลือครับ
จากสกลนครเนี่ย ที่เป็นข่าวข่าวเด็ก
อยู่ด้วยความลำบากเลี้ยงน้อง
เด็กอายุสิบปีเลี้ยงน้องเนี่ย
ดูแลน้องสองคนอยู่กับยายพ่อแม่ไม่มี
อันนี้ต้องขอบคุณนักข่าวในพื้นที่

ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐยากมาก
พี่น้องเห็นข่าวก็ เงินมีอยู่คนกรุงเทพ

ตอนนี้เป็นล้านแล้วที่จะมีบ้านมีเรือนให้เขาว่าอยู่ได้
ว่าเด็กสองสามคนนี่ที่เกิดมานี่
วันหนึ่งเขาอาจจะเป็นกำลังสำคัญ
ต้องขอบคุณสื่อจริงครับ

ผมไม่ได้หวัง ดูจากโครงการไม่ได้หวังดอก
ผมถึงไม่ได้หวังขนาดนี้หรอกมันเป็นไปไม่ได้
แต่ว่า โอกาสของประเทศของบุคคลเหล่านี้ มันมี
เราต้องหยิบยื่นให้เขาโดยเพราะกลุ่มเด็กและเยาวชนน่ะ เมื่อนี้
วันนี้ปัญหาใหญ่คือเรื่องยาเสพติด
ทำไมหน่วยงานของรัฐเข้า จึงไม่เข้าไปดูแล
อย่านั่งอยู่ที่ห้องทำงาน
รอแต่รายงานจากกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านเห็นในตาจนชินแล้วเขาอาจจะนึกไม่ถึง
แต่ท่านมีโอกาสท่านก็ไปครับอาสาสมัครท่านมีรายงานมา
ผมเนี่ยไปพื้นที่เห็นแล้วบางทีอเนกระหนาใจว่า
ทำไมพวกเราเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ลงพื้นที่ไปดูบ้าง